ละครจากจากวงวงแต่มีชื่อเสียงเพราะว่าน้องน่ารักทั้งหน้าจอหลังจอน้องปูเป้เกษรินคุณผู้ชมค่ะ
การแสดงของน้องปูเป้พักหลังมาก้าวกระโดดพัฒนามากขึ้นด้วยนับวันก็ยิ่งปังมากเนาะ
เขาแสดงคู่กับพี่อ๊อฟชนะพลแหละ

กำลังถ่ายทำอยู่เรียกได้ว่าเป็นละครดัง

แต่งานนี้ค่ะน้องปูเป้ก็ต้องอ้อน

ผ่านไปบันเทิงไทยรัฐเนี่ยตบปับเข้าไป
บอกว่าละครที่คู่กับ

พี่เข้มหัสวีเนี่ยเขาอยากเล่นด้วยกันเหมือนกัน

บอกว่าอยากจะเจอสักแมทปูเป้เข้ม
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานละคร

พี่เข้มอะเออ
สำหรับพี่เข้มนะคะเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
แต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกัน

ก็บอกผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดนะคะ

ใช่ค่ะส่วนตัวเรามีความสนิทกัน

จะมีความคลิกกันเข้าขากันมากขนาดไหนก็อันนี้ก็รอติดตามนะคะ อ่าก็รอติดตามนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ติดตามเรื่องของพี่ออฟไปก่อน เออนะหน้าหวาน
หวานแบบนี้ใครเนาะใจร้ายมาเตะต่อยน้องได้ นะคะ เป็นราชินีบู เออนะคะน่ารักทีเดียวเออเออ